คุณผู้ชมครับวันนี้มีอุบัติเหตุที่น่าเศร้าเกิดขึ้นนะครับ
เมื่อรถกระบะนะครับกับรถบรรทุกหกล้อ
ชนประสานงากันกลางสี่แยกที่ประจวบคิริขัน ค่ะ
มีผู้เสียชีวิตถึงหกศพนะครับบาดเจ็บอีกสาม
แล้วหนึ่งในผู้ที่บาดเจ็บนี่เป็นผู้หญิงที่ตั้งท้องแปดเดือน
ซึ่งแพทย์ต้องผ่าตัดช่วยเหลือลูกในท้องออกมา
ซึ่งตอนนี้เด็กปลอดภัยนะครับ
อุบัติเหตุรายนี้เกิดขึ้นที่สี่แยก
ที่เป็นสี่แยกตัดกันระหว่างถนนหนองเสือ

ในพื้นที่หมู่ห้าบ้านหนองเสือตำบลอ่าวน้อยอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคิริขันธ์นะครับ
ถูกชนด้านซ้ายของตัวรถจนพังยับเลยนะครับมีผู้เสียชีวิตอยู่ในรถด้วยนะครับ
ก็ต้องใช้เครื่องมือตัดทางเพื่อที่จะนำร่างออกมา ผู้เสียชีวิตในรถกระบะเนี่ยหกศพด้วยกันนะครับ
ก็ปรากฏว่าคนขับก็เสียชีวิตด้วยคือนางละไม้จันอยู่อายุสามสิบสองปีนะฮะ
แล้วก็มีเด็กหญิงวัยเจ็ดปีด้วยนะครับที่เสียชีวิต มีผู้บาดเจ็บสาหัสนะฮะ
บาดเจ็บเนี่ยทั้งหมดสามนะครับหนึ่งในนั้นที่สาหัสเนี่ยคือนางสาวกรการบุญประเสริฐอายุสิบหกปี
ซึ่งตั้งท้องแปดเดือนต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วแพทย์ต้องผ่าตัดด่วน
เพื่อช่วยลูกออกมานะครับซึ่งตอนนี้เด็กปลอดภัยนะฮะ
เป็นเด็กผู้หญิงนะฮะ คู่กรณีเป็นรถบรรทุกหกล้อนะครับ
ซึ่งก็ไปพลิกล้อชี้ฟ้าอยู่ในร่องระบายน้ำข้างทางนะครับ
มีผู้บาดเจ็บในรถสองคนด้วยกันนะครับคือนายอาคมจิตกลางคนขับ
กับนางสาวรัตนาสุธานะฮะซึ่งก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ที่ด้านกระบะท้ายรถบรรทุกมีสุนัขตัวหนึ่งฮะอายุสองเดือน
ยังมีโซ่คล้องอยู่เลยนะครับ ก็ปรากฏว่ามันรอดชีวิตมาได้นะครับ
จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่ารถกระบะเนี่ยนางละไม้จันอยู่ที่เสียชีวิตด้วย
ขับพาญาติพี่น้องไปเที่ยวด่านสิงขอนตะบนคลองวานอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคิริขันธ์
ระหว่างเดินทางกลับที่หัวหินนะครับขับมาตามทางนะครับ
มาถึงจุดเกิดเหตุที่เป็นสี่แยกรถบรรทุกหกล้อก็วิ่งมาตามถนนหนองเสือ
มุ่งไปถนนเพชรเกษมทั้งสองคันต่างผ่านสี่แยกด้วยความเร็ว
ไม่มีใครชะลอเลยเพราะว่าไม่มีร่องรอยการเบรกแถวนั้นเลยนะครับ
แล้วก็พุ่งชนกันอย่างจังนะครับก็เลยเกิดเหตุเศร้าสลดเกิดขึ้น
มีผู้เสียชีวิตถึงหกศพบาดเจ็บอีกสามคน
เส้นทางตรงนี้ค่อนข้างที่จะไม่มีสัญญาณไฟจราจรนะคะ
แล้วก็อยู่ระหว่างการปรับปรุงด้วยต้นไม้มันก็ขึ้นเยอะข้างทาง
ก็ต้องระวังกันหน่อยนะฮะ อืมค่ะ